ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมขยับไปดูที่บ้านไม้สองชั้นในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
นี่ก็กลายเป็นทะเลเพลิงนะคะหลังจากที่บ้านเนี่ยเหมือนกับมีไฟลุกไหม้
เสร็จแล้วประเด็นคือในบ้านเนี่ยมันมีผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะเป็นคุณตาสูงวัยวัยเก้าสิบสองปี

ที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้นาทีที่มีไฟไหม้
บ้านวอดทั้งหลัง แล้วก็บ้านหลังนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมีคนป่วยที่เป็นคุณตาสูงวัยวัยเก้าสิบสองปี
ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยต้องเรียกได้ว่าหลานชาย
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยช่วยออกมาได้แบบบุดหวิดเกือบคุณตาโดนทะเลเพลิงแล้วนะคะ
เพราะว่าในตอนแรกคุณตาเหมือนกับห่วงบ้านไม่ยอมทิ้งบ้านไม่ยอมออกมา
สุดท้ายชาวบ้านแล้วก็ลูกหลานต้องมีการอุ้มคุณตาออกมาปลอดภัยในที่สุดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
คือเจ้าหน้าที่ของตำรวจแล้วก็รถดับเพลิงในพื้นที่โพทองเนี่ย
ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือในการฉีดน้ำเพื่อดับไฟ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันนี้เองนะคะตอนตีห้าที่ผ่านมา
ทีนี้บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านของตัวคุณตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนี่แหละ
ทราบชื่อคือนายประเสริฐช้างพันธ์วัยเก้าสิบสองปีเขาอาศัยอยู่กับหลานชายสองคน
ทีนี้บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับพอได้พูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็ได้พูดคุยกับตัวพลเมืองดีที่ช่วยคุณตาออกมา
พลเมืองดีท่านนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยนายมนตรียิ้มละมัยวัยสี่สิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวบ้านที่ช่วยคุณตาออกมาช่วยชีวิตคุณตาได้สำเร็จ
ตัวของคุณมนตรีเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณมนตรีมองเข้าไปเห็น
เห็นว่าเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้จากชั้นบนของบ้าน ลุกโหมไหม้อย่างหนักเลยค่ะ อืม
จากนั้นก็เหมือนกับมองเข้าไปมองเข้าไปในบ้านปรากฏว่าเห็นคุณตาเสิร์ช
หรือว่าตาประเสริฐเนี่ยวัยเก้าสิบสองปีอยู่ในบ้านตอนแรกคุณตาไม่ยอมออกมา
สุดท้ายต้องตัดสินใจอุ้มออกมาเพื่อช่วยชีวิตนะคะ
ทีนี้ด้านของหลานชายหลานชายของคุณตาค่ะคือนายปรินวัยสามสิบเจ็ดปี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเขานอนอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน
นี่ค่ะหลานชายส่วนคุณตาเนี่ยนอนอยู่ชั้นล่าง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยมองไปเห็นเปลวเพลิงกำลังลุกลามจากห้องนอนชั้นบน
เขาตัดสินใจตอนแรกนะคะวินาทีนั้นตั้งสติใช้ผ้าชุบน้ำ
แล้วพยายามใช้ผ้าเนี่ยเพื่อดับไฟแต่เหมือนกับไม่สำเร็จ
ดับไฟไม่ทันค่ะไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
กระทั่งแบบหนีตายออกมาแบบนี้
ลองฟังเสียงเพิ่มเติมจากหลานเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ ตกใจเอาผ้าชุบน้ำดับ แล้วทำไงต่อครับ ก็ดับเลยครับตกใจ ไฟมันลุกจากชั้นไหนอะ
เดชะบุญพระคุ้มครองปลอดภัยทุกคน
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายไม่มีคนสังเวยชีวิตให้กับทะเลเพลิงนะคะ
เหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำในการฉีดดับเพลิงกว่าหนึ่งชั่วโมง
จนกระทั่งแบบเหมือนกับดับไฟได้สำเร็จ
ส่วนสาเหตุค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาสาเหตุต่อไปว่าไฟไหม้เกิดจากอะไร
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรไหมมีการจุดเทียนจุดทูบจุดอะไรไว้หรือเปล่า
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปค่ะ ครับ